หมาผีปอบขย่ำวัวไส้ทะลัก
คือมัน น่ากลัวมาก นะ ชื่อน่ากลั อันนี้ดิฉันอยาก รู้มาก
คือเรานำเสนอข่าวอาจจะมีคนมีอาการที่เหมือนผีปอบเข้าสิง

แต่ย้ำขีดเส้นใต้ตัวโตว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะมันยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ชาวบ้านที่สุรินทร์เขาเชื่ออย่างนั้น
ว่าผีปอบไปเข้าสิงหมาหมาไปกัดกินไส้วัวนอนตาย

พาไปดูนี่ขออนุญาตเบอร์ภาพไว้ก่อนเผื่อใครทานข้าวเช้าอยู่นะ
ซากวัวมันโดนกัดกินตรงตรง
นี่เป็นลูกวัวนะ เออแล้วแล้ว

มันนอนตายอยู่ทุ่งนาตะบนไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ก็มันไส้ทะลักแบบนี้คือใครจะไปทำมันอย่างนั้นล่ะ
ถูกไหมเขาบอกว่าลูกตาข้างหนึ่งก็หายไปอีกอะ

ชาวบ้านก็เลยเอ๊ะอันนี้มันต้องเป็นการตายที่มันไม่ธรรมดามันดูแปลกนะ
วิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันต้องเป็นเรื่องของผีแน่เลย

ชาวบ้านบอกว่าการตายของวัวแบบนี้แล้ว
มันเหมือนถูกสัตว์ร้ายล้วงเอาเฉพาะตับไปกิน

คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของผีปอบ

โอ้ต้องเชื่ออย่างนี้ว่ามันมันต้องไปสิงอยู่ในหมาตัวหนึ่ง

เพราะว่าตอนกลางคืนก่อนจะไปเจอซากวัวชาวบ้าน
ได้ยินเสียงหมาเห่าหอนแปลก
ลักษณะคือเหมือนกำลังจะหอนเพื่อออกไปล่าเหยื่อ
ลักษณะการกินคือเหมือนมันจะใช้ปากเนี่ย
ล้วงเข้าไปกินตับและลูกตา
ปกติวิสัยของหมาคุณผู้ชมมันไม่ทำอย่างนั้น
มันไม่น่าจะกล้าหรือว่ามีความสามารถไปล้มวัวได้

แต่คราวนี้มันซับซ้อนไปกว่านั้น
ปอบไม่ได้สิงคนแล้วมันไปสิงหมา
แล้วหมามากินไส้แบบนี้มันทำได้เหรอ

ลูกตาก็หายไปแล้วไส้ก็ออกมา
ทำไมชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นฟังเสียงชาวบ้านหน่อยครับ
กันหมาครบนี่มันสิครบข้อนี่ก่อนนะครับ นี่มันสงสัยปอบแหละจกกินตับก่อน มันจกกินตับก่อนก่อนนี่ มันสิจกกินตับนั่นแหละส่วนมากมันสิกินเครื่องในมัน จกตับก่อน หมาผีปอบพุ่นล่ะ มันคือ ปอบ กันหมามันต้องไปคัดไปทั่ว
ความคิดเห็นคุณผู้ชมในชาวเน็ตนะ

วัวตัวนี้มันอาจจะถูกงูฉกมาก่อนหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมามาเจอวัวตายก็แบบ

เราอยากฟังว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร
เจ้าของวัวว่ายังไงบ้างในสายอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของวัวบอกว่า
เขาเลี้ยงวัวก็จะปล่อยมันกินย่าตามทุ่งนาทั้งหมดสิบเจ็ด
ตัวตัวที่มันถูกกัดเนี่ย
เป็นวัวพันธุ์ไทยผสมอายุสองปีเท่านั้น
ซึ่งก็โตพอที่มันจะสามารถ
ถ้าสมมุติหมาจะไปไล่กัดมันมันโตพอสามารถจะสู้กับหมาได้

ใช่นะฮะแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นหมาจริงเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเป็นหมามันจะไปกัดวัวทำไม
พฤติกรรมทำไมโหดร้ายขนาดที่ไปกัดไส้กัดพุงกัดตา

เออซึ่งสองวันก่อนเนี่ยคุณผู้ชมวัวที่เลี้ยงไว้สองตัว
ก็ถูกหมาตัวใหญ่สามตัวรุมขย่ำตายไปแล้ว สองตัว อืมเหรอ
สาเหตุที่ต้องเอาวัวไปผูกเลี้ยงกลางทุ่งนา
เพราะมันมีปัญหาจากการที่เอาวัวไปเลี้ยงแล้วข้ามถนนรถชน

แต่เบื้องต้นก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจจะไปหาสาเหตุอย่างไร
เพราะว่าไอ้ทุ่งนามันก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไร
แล้วจะไปตามเอาหมามายังไงมาสอบยังไง

แต่จริงคือถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาจะสามารถเอาซากของวัวไปตรวจพิสูจน์

ซากได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยการตายมันเกิดจากสาเหตุอะไร
ตรงลูกตามันมีเขี้ยวของหมาไหม
มันขย่ำตาไหมหรือมันโดนคนเฉือนหรือเปล่า